พิธีศพในการที่จะมีการสวดอภิษฐรรมเรียบร้อยแล้ว

หนึ่งครอบครัวที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเศร้า
หลายคนฟังเรื่องของครอบครัวนี้แล้วเนี่ย

ก็คือสามแม่ลูกที่เป็นเหยื่อเหตุกราดยิง
คือภาพที่แม่นอนกอดลูกชายวัยสองขวบอะค่ะ
แล้วเสียชีวิตไปด้วยกันส่วนไม่ไกลก็มีร่างของพ่อที่เสียชีวิตอยู่ด้วย
ครอบครัวนี้เป็นที่สะเทือนใจของโลกโซเชียลมากนะคะ
ซึ่งวันนี้ที่วัดสุทธจินดาวรวิหารค่ะ
มีพิธีพระราชทานเพลิงศพสามพ่อแม่ลูกนี้
ซึ่งในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นประธานในพิธีด้วยนะคะ
เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้
พลเอกภัยบูลคุ้มฉายาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพ
นายสุริยะลิมรัชตามรวัย สี่สิบสี่ ปี นางสาวประพัชญานวลรักษาวัย สามสิบสาม ปี
และเด็กชายปรมะลิมรัชตามรวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนหรือว่าน้องโฟกัส
สามพ่อแม่ลูกที่เสียชีวิตจากเหตุกราดยิงที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสะเทือนใจเพราะว่าเขาปกป้องกันทั้งสามคนนะคะจนวินาทีสุดท้ายจริงๆ
นายสุริยะลิมรัชตามรผู้เป็นพ่อนะคะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน คณะอุตสาหกรรมเกษตรรุ่นที่ สิบหก
ทำงานเป็นพนักงานบริษัทเอกชน ขายสินค้าอยู่ในห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ทำธุรกิจห้องเช่ารายวันอยู่ที่นครราชสีมานะคะ
ส่วนภรรยาก็คือนางสาวประพัชญา จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล
มีลูกด้วยกันหนึ่งคนก็คือน้องโฟกัส น้องเป็นเด็กร่าเริงแล้วก็ยิ้มเก่ง
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งสามคนก็เสียชีวิตพร้อมกันในเหตุการณ์ครั้งนั้น
บรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
มีข้าราชการญาติพี่น้องเพื่อนๆแล้วก็ประชาชนจำนวนมากเดินทางมาร่วมไว้อาลัยให้แก่ครอบครัวนี้เป็นครั้งสุดท้าย
ซึ่งงานศพในครั้งนี้ทางเจ้าภาพเขาขอความร่วมมือนานมา
เขาบอกว่าของงดรับพวงหลีดเพราะเขามีความประสงค์อยากจะบริจาคเงินเพื่อการสาธารณกุศล
เขาได้มอบเงินหนึ่งล้านสองแสนบาทให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
นี่เป็นโรงพยาบาลหลักที่รับทั้งผู้บาดเจ็บทุกคนที่เกิดจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเข้ามาเลยนะคะ
รวมถึงยังบริจาคเงินให้กับมูลนิธิพุทธธรรมฮุกสามหนึ่งมูลนิธิหลักเสียงเสียงตึ้ง
แล้วก็มูลนิธิตระกูลลิ้มนครราชศรีมามูลนิธิละ สองหมื่น บาท
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับสามพ่อแม่ลูกที่เสียชีวิตด้วย
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้ก็อย่างที่บอกว่าสร้างความสะเทือนใจเป็นอย่างมากนะคะ
เพราะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมารู้เอาก็ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเคลียร์พื้นที่
แล้วก็เห็นภาพของแม่ที่กอดลูกชายไว้ในอ้อมอก โดยที่ลำตัวทั้งแม่ลูกเนี่ยมีรอยกระสุนแทบจะพรุนไปทั้งร่างอะค่ะ
แล้วก็มีพ่อนอนเสียชีวิตอยู่ไม่ไกลนัก
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองก็ได้มีการพูดคุยกับญาติญาติของครอบครัวนี้นะคะ
นางสาวสิริรัตน์พี่สาวของนางสาวประพัชญาผู้เสียชีวิตเนี่ยก็บอกว่า
นายสุริยะน้องเขยเขาขายผ้าห่มอยู่ในห้างมาตั้งหลายปีตั้งแต่ห้างเริ่มเปิด
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยน้องสาวจะอยู่บ้านเลี้ยงลูก
แต่วันเกิดเหตุคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะวันมาคบูชาวันเสาร์ใช่ค่ะ
มันเป็นวันหยุดยาวอะค่ะเขาก็เลยตกลงกันว่า
พาลูกไปเดินเล่นที่ห้างรอสามีปิดร้านก็แล้วกัน
แล้วก็จะได้หาซื้อของไปฝากพ่อแม่ด้วยที่อำเภอห้วยแถลง
หกโมงเย็นพี่สาวเนี่ยได้ยินข่าวมาว่า
มีเหตุกราดยิงเกิดขึ้นที่ห้างห้างนี้ตกใจมากเพราะว่ารู้ว่าน้องสาว
แล้วก็หลานชายแล้วก็น้องเขยอยู่ที่นั่นก็รีบโทรหาน้องสาวเลยบอกว่า
อยู่ไหนปลอดภัยหรือเปล่าน้องก็บอกว่าอยู่ที่ร้านในห้าง
ปลอดภัยดีหกโมงเย็นเขายังบอกว่าปลอดภัยอยู่
เธอก็บอกว่าเธอพยายามติดต่อน้องอยู่เรื่อยนะคะไลน์บ้างวีดีโอคอลบ้าง
ก็บอกให้น้องบอกเปิดวิดีโอคอลหน่อยอยากเห็นให้อุ่นใจว่าปลอดภัยอยู่จริง
ซึ่งเธอก็เห็นภาพที่น้องสาวนั่งกอดลูกชายวัยสองขวบ
อยู่ในสภาพที่ลูกชายนอนหลับคาอกเธอบอกน้องสาวเลยว่า
ป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนนมอะไรให้อิ่มให้เต็มที่เลยนะ
เพื่อที่ลูกจะได้หลับยาวเพราะว่าเด็กวัยนี้ค่ะ
ส่วนใหญ่บางทีเขาหลับแค่ช่วงสั้นแล้วก็ตื่นมาเขาจะหิวอีกอย่างนี้
ก็คือตอนนั้นเป็นกังวลที่สุดก็คือว่ากลัวว่าคนร้ายจะรู้ว่าน้องสาวแล้วก็หลานเนี่ย
ซ่อนอยู่ตรงไหน จากนั้นเธอบอกเธอพยายามติดต่อเป็นระยะระยะจนกระทั่งเที่ยงคืนค่ะ
น้องสาวบอกว่าลูกตื่นแล้วแล้วก็ร้องไห้ด้วยเพราะว่าร้อน
เธอก็พยายามหาทางนะคะบอกน้องสาวว่าทำยังไงก็ได้ให้ลูกนอนหลับ
น้องสาวก็พยายามแล้วอะค่ะซึ่งเธอบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยสายก็ตัดไป
แล้วเธอก็ไม่สามารถติดต่อน้องสาวเธอได้อีกเลยจนกระทั่งมาเห็นรายชื่อผู้เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งเธอก็บอกว่าคนร้ายคงจะได้ยินเสียงเด็กร้องนั่นแหละ แล้วก็เลยรู้ว่าเขาซ่อนตัวกันอยู่ตรงไหน
แล้วก็ทำพฤติกรรมที่เหี้ยมโหดเกินมนุษย์มนาด้วยการลากสามพ่อแม่ลูกคนนี้ ไปยิง
ซึ่งสามีภรรยาคู่นี้เขาเพิ่งแต่งงานกันได้สามปีมีโซ่ทองคล้องใจแค่ขวบสิบเอ็ดเดือนเอง
ค่ะก็ต้องมาจากไปก่อนวัยอันควรแบบนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับญาติญาติของครอบครัวนี้

ใช่ค่ะก็ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ